แบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านใช้เวลากับการไปคาเฟ่
โดยเฉพาะคาเฟ่ที่มีความแปลกนะคะสวยอะไรอย่างนี้

ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปที่นี่ค่ะแต่ว่าคาเฟ่นี้ชื่อว่าหลอนคาเฟ่
ที่จังหวัดสุราธานีนะคะจะพาไปดื่มกาแฟและเครื่องดื่มเมนูพิเศษ

ท่ามกลางบรรยากาศสยองขวัญแบบไทยๆชวนขนหัวลุกเนี่ยค่ะอยากดูแล้วค่ะ
ไปดูข้างในกันหน่อยนะคะว่าจะเป็นยังไง
บรรยากาศของหลอนคาเฟ่เนี่ยค่ะหลอนตั้งแต่ยังไม่เข้าไปเลยนะ
ตั้งอยู่ที่ถนนราชบำรุงหลังสถานีรถไฟ
ใกล้กับตลาดสดเทศบาลเมืองท่าข้ามตรงข้ามซอย
ราชบำรุงสองเขตเทศบาลเมืองท่าข้ามที่พุนพินจังหวัดสุราชค่ะ
ก็จะเห็นเลยเดินไปปุ๊บเจอสารเจ้าพ่อก่อนเลยค่ะ
รอต้อนรับอยู่ตรงทางเข้า ทีนี้พอเปิดประตูเข้าไป
เขาบอกดนตรีมาก่อนนะเสียงบันเลงเป็นดนตรีไทยเลยนะ
เปิดเข้าไปปุ๊บดนตรีไทยดังค่ะชวนหน้าขนลุกดีทีเดียวนะคะ
พอขึ้นไปบนชั้นสอง ทีนี้บรรยากาศจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำนะ
แสงก็จะสลัวหน่อยชวนสยองขวัญแบบไทยเนี่ยค่ะ
ของตกแต่งนี้เขาบอกเพียบเลยนะสารเพียงตาก็มีหุ่นนางรำก็มี
ตุ๊กตาผีก็มีหัวกระโหลกเทียนไขมาครบค่ะ
นายฤชากรเมฆสุวรรณคนออกแบบและตกแต่งร้านนี้บอกว่าใครมาที่นี่ห้ามพลาดนะ
มีจุดไฮไลท์สำคัญของร้านคืออะไรคะห้องขุมทรัพย์ค่ะ
เขาบอกว่าจำลองเหมือนกับเป็นคลังสมบัติที่มีปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ ค่ะ
และกั้นด้วยลูกกรงเนี่ยนะเนี่ยตรงนี้
ลูกค้าสามารถเข้าไปในลูกกรงนำสมบัติโบราณมาสวมเพื่อถ่ายภาพได้
นอกจากนี้ด้านนอกยังมีกระจกให้ส่อง เมื่อถ่ายรูปตรงกระจกจะติดเงาปู่โสมด้วยค่ะ
จะดีไหมเดี๋ยวใครจะกล้าไปหยิบ
เหมือนกันนะหยิบมาใส่ถ่ายรูปก็เหอะนะคะฟังเสียงของคนออกแบบร้านหน่อยค่ะ
ที่ดีไซน์ไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนั้น ในความเชื่อของไทยโบราณนะครับ ก็คือเหมือนเรานั่งหวี
ผมหน้ากระจกหนึ่งร้อยครั้งตอนเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะเห็นวิญญาณอยู่ภายในกระจกครับผมมุมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ
คือเราจะดีไซน์ให้ลูกค้านั่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็กล้องจะต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ
เพื่อที่เวลาลูกค้าถ่ายรูปเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ก็จะเห็นเงาของคนนี้อยู่ในกระจก
ประมาณนั้นครับเป็นกิมมิคเล็กๆไว้ให้แบบว่าลูกค้าได้มาในความเชื่อของไทยโบราณนะครับ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่า แนวคิดที่จะเปิดหลอนคาเฟ่มาจากการไปนั่งวิปัสสนาทำสมาธินะ
เขาบอกว่าเขาไปนั่งวิปัสนาแล้วเขาได้ไอเดียนี้มาเลยนะคะ
หลังจากเปิดได้ห้าวันโอ้โหลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดี
จนบางช่วงต้องนั่งรอคิวกันหน้าร้านเลยนะคะ
เช่นเดียวกับนายยศพลรักษาวงนักท่องเที่ยวจากอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขับรถมาไกลกว่าร้อยกิโลอยากมาสัมผัสความหลอนที่ร้านนี้
เขาบอกว่าไงเขาบอกไม่ผิดหวังค่ะแต่อยากหลอนกว่านี้อีก
เขาบอกนี่ยังน้อยไปหน่อย อืม ได้มากกว่านี้
ดื่มดำกับบรรยากาศกันแล้วก็ดูเครื่องดื่มหน่อย
อาหารทานเล่นก็มี ลูกค้าสั่งได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะ
เมนูแนะนำค่ะเขาบอกว่าชื่อเมนูว่า
พร้อมกับขนมไทยในขันค่ะ และก็มีเมนูเดือนสิบ
อันนี้เป็นชุดขนมบุญเดือนสิบ
เสิร์ฟพร้อมน้ำคาราเมลมะเคียโต้ แต่เดี๋ยวนะคะ
บุญเดือนสิบนี่เขาถวายให้กับคนที่ตายไปแล้วนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน กินกินกับคาราเมลมัคคิอาโต้ด้วยนะ
เข้ากันขนาดไหนนะอีกหนึ่งเมนูที่น่าลองคือน้ำมันพราย
เขาบอกเป็นน้ำบัสเตอร์เบียร์เสิร์ฟพร้อมอลัวดอกไม้ค่ะ
น้ำมันพรายนะคะใครอยากไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
โทรสอบถามรายละเอียดก่อนหรือโทรไปดูก่อนว่าคนเยอะไหมมีคิวไหมนะคะ
ก็ขึ้นเบอร์หน้าจอนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง ค่ะ

คาเฟ่สวยๆดอกไม้ ทุ่งหญ้าสี ขนมห วานนะ คะ ค่ะอาค่ะ เออ อ่าอัน นี้คาเฟ่ผีนะคะเอาลอง